ทีมชาติไทยค่ะมีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันอุ่นเครื่อง สอง เกม สิบเอ็ด กับ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ
และถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยชนะทั้งสองเกมนะคะ
ได้ส่งจดหมายมายังพลตำรวจโทพิสันจุลดิหลก
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อเป็นการรับรองนะคะว่าเกมระหว่างทีมชาติไทยกับตรินิแดดแอนโตเบโก
ดังนั้นก็เป็นการยืนยันค่ะว่าทั้งสองเกมระหว่างฮ่องกงกับไทย

เกมกับฮ่องกงถ้าหากว่าไทยชนะ
จะได้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้นประมาณ สี่จุดสี่ คะแนนค่ะ
ถ้าชนะก็จะได้คะแนนประมาณ หกจุดสอง คะแนน
คะแนนสะสมเดิมที่มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คะแนน

สิทธิ์ก็จะขยับจากอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองของโลก
มาอยู่ที่อันดับประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ค่ะ
ก็จะเจอกับฮ่องกงด้วยการบุกไปเยือน
แข่งขันวันพรุ่งนี้นะคะสิบเอ็ดตุลาคม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาหกโมงยี่สิบนาทีค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเกมนะคะจะกลับมาเล่นในบ้าน
เล่นกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
วันอาทิตย์ที่สิบสี่ตุลาคมนี้นะคะ

เป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยฮาไทยรัตนกุลด้วย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเช่นเดิม
เข้าสัญญาณห้าโมงครึ่งค่ะ